รถใหญ่เจอกับรถใหญ่

จนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนะครับ
คลิปนี้ถูกถ่ายมาจากคนที่อยู่บนรถบัตรรับส่งพนักงาน
แล้วก็ถ่ายเข้าไปที่รถบรรทุกคันหนึ่ง
ที่ติดไฟติดไฟอะไรเยอะแยะเลย
พยายามแซงเลนซ้ายคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
ไม่ใช่ทำไมมาแบบนี้ทำไมต้องมาหาเรื่องกันอะ โอ๊ยนั่นนั่นนั่นนั่น โอ้เนี่ยฮะสาวโรงงานในรถบัสก็กรีดร้องกันใหญ่เลยนะฮะ
กลัวครับเพราะว่ารถใหญ่เจอกับรถใหญ่
แล้วก็รถบรรทุกมาแซงด้านซ้าย
แล้วก็จะปาดเข้าขวากระทันหันนะครับ
มันก็เป็นแบบช่วงหวาดเสียวนะคุณนะ ค่ะ
สาวคนที่ถ่ายไว้กับเพื่อนก็กรี๊ดกรี๊ดใหญ่เลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าขอประนามพฤติกรรมคนขับรถสิบล้อคันนี้
จะรู้หรือไม่ว่าในรถบัตรเรามีพนักงานโรงงาน
พวกเรามีพ่อมีแม่มีลูกมีอะไรให้ต้องดูแลนะ

ขับรถปิดหน้าปิดหลังปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้
มันน่ากลัวคุณลองคิดดูถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วจะเป็นยังไง
ก็มีการโพสต์ในโลกโซเชียลนะฮะ
ซึ่งคำโพสต์จริงก็จะด่ารถ
ด่าค่อนข้างหยาบคายเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับแต่ทีนี้ชาวเน็ตนะก็มาแสดงความคิดเห็นสองทาง
แต่ว่าข้อหนึ่งที่ชาวเน็ตเห็นตรงกันก็คือกลัว

แต่ชาวเน็ตอยากให้ตรวจสอบว่า
รถรับส่งพนักงานรถใหญ่เหมือนกัน
คุณไปปาดอะไรเขาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าคนขับรถบัสรับส่งพนักงานหรือว่ารถบัสทั่วไป
บางคนก็มีพฤติกรรมที่ไม่ดีเหมือนกัน
คิดว่าตัวเองขับรถใหญ่ก็ไปปาดคันอื่นเขาได้
คุณต้องตรวจสอบคนขับรถของตัวเองก่อนอะไรแบบนี้

คุณก็ต้องดูพฤติกรรมการขับขี่ของคุณด้วยนะฮะ
คนในโลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดความเห็นกันนะครับ
แต่ว่าบางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ได้สอบถามทางคนขับรถสิบล้อแล้วนะ
คนขับรถสิบล้อเขาบอกว่าฝากขอโทษด้วย
อะไรประมาณนี้นะครับ
ระวังนะคะใช้รถใช้ถนนเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนร่วมทางด้วย